เหตุการณ์นี้นะคะก็ช่างวางท่อประปาเขาก็ขุดดินอยู่นะคะอ่า
ไปขุดมาโอ้โหหนีกันกระเจิงเลย
ไปเจองูตัวใหญ่มากสองตัวครับ
สุดท้ายคนที่จับงูเป็นกู้ภัยผู้หญิงนะ
แล้วเป็นกู้ภัยมือใหม่เป็นผู้หญิงคือช่วยกันจับงูทั้งสองตัวนี้

ดึงห้างมาดึงห้างมา ดึงห้างมาดึงห้างมาก่อน ระวังวัดครับ

ตัวใหญ่ตัวผู้กับตัวเมีย
เจ้าหน้าที่บอกคงเป็นแบบแฟนกันอะคู่นี้
งูสองตัวเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย
แล้วเสียงผู้ชายจับหัวเลยจับหัวเลย

ผู้ชายบอกจับหัวเลยน้องผู้หญิงช่วยจับใหญ่เลย

สองสาวอาสากู้ภัยเครือข่ายบรรเทาวังวิเศษจังหวัดตรัง
นะคะงูยาวสามเมตรกว่าสองตัวนะคะตัวผู้กับตัวเมีย
ขดอยู่ในโพรงใต้ดินนะคะเขากำลังวางท่อระบายน้ำ
ขุดดินไปขุดดินมาเจองูสองตัวนี้นะคะ
อยู่ที่หน้าบ้านของนางสาวกฤษณาทรัพย์จีนอายุ
บ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งหมู่แปดพื้นที่อำเภอวังวิเศษค่ะ
ขอบอกบ้านเลขที่นิดหนึ่งก็คนไปดูเป็นสิบสิบคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมล่ะค่ะ
ว่าคนที่จับงูคือผู้หญิงครับกู้ชีพเป็นมือใหม่ด้วยนะ
ทุลักทุเลหน่อยนะคะแต่หัวหน้าชุดคอยบอกยุทธวิธีอยู่ข้าง
ข้างหัวหน้าชุดคงจับบ่อยแล้ว สอนน้อง
สอนน้องมือใหม่ว่าต้องจับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เจอโจทย์ยากเลยนะตั้งแต่งานแรกเลย
ตัวนึงเนี่ยน้ำหนักประมาณยี่สิบห้ากิโลได้นะคะ

เจ้าของบ้านเขาว่าจ้างช่างมาขุดวางท่อหน้าบ้านนะคะ ครับ
ขุดดินลึกลงไปสักครึ่งเมตรก็เจองูสองตัว

เจ้าหน้าที่ก็เลยมาจับแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
อื้อหือ นี่เจองูใช่ไหม